มันมีนัยยะมันมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังไหม คือ
คือความจริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ตั้งแต่
เริ่มมีการฟอร์มจัดตั้งรัฐบาลอะไรกันแล้วเนี่ย

สุดท้ายปลายทางของการเลือกตั้ง
หรือว่าการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ย
พรรคเพื่อไทยเองก็อาจจะอยากจะให้

วันนี้คุณอุ้งอิงเองก็ออกมายืนยัน

บอกการกลับบ้านของพ่อเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวจริง

แต่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

ซึ่งโอ้โหออกมาเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองหนักเลย
ตั้งแต่ช่วงเลือกตั้งหาเสียงก็เลย

นี่ติดเต็มไทยไปหมดเลย

โอ้โหวันนี้คุณชูวิทย์นัดแถลงข่าว

ก่อนหน้านี้เคยบอกมีดิวลลับลังกาวีใช่ไหม

ตอนนี้คุณชู วิทย์บอก นี่ที่ คุณทักษิณจะกลับ บ้านเนี่ย ผมทุกอย่าง พยายาม จะหาหลักฐาน
มันมีซุปเปอร์ดิวฮ่องกง
แล้วคุณชูวิทย์เองก็พยายามพูดมาตลอดว่า

สลับข้างเพื่อไทยทิ้งก้าวไกล
ไปอยู่กับลุง ไหนก็แล้วแต่ การปล้น คะแนนประชาชนนั้น

วันนี้คุณชูวิทย์เปิดแถลงข่าวนะครับทุกผู้ชมครับ

คุณชูวิทย์บอกผมนี่ทราบมาตลอด

อะไรกันยังไม่ทันจัดเลย
คุณชูวิทย์บอกผมเนี่ยรู้แต่แรกว่ามันล่มตั้งแต่วันแรกแล้ว
จำได้ไหมวันแรกวันที่เขาลงนามข้อตกลงร่วมกันของแปดพักร่วมสามร้อยสิบสองเสียง
นี่ภาพขวามือเห็นไหมฮะ เอามาให้ดูจะได้เตือนความจำกัน
คุณชูวิทย์บอก ยี่สิบสอง พฤษภาคม คือ แปด พรรคนี้เนี่ย
คนที่จับมือกันบนเวทีในงานแถลงข่าวเนี่ย
ต่างก็มีความเชื่อว่ายังไงก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
ไม่สำเร็จ แต่ก็จับมือกันไปก่อนนะฮะ จากนั้นมันก็มีรอยร้าวแรกที่เกิดขึ้น
คุณชูวิทย์บอกนั่นก็คือการเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
สุดท้ายเนี่ยก้าวไกลเพื่อไทยตกลงกันไม่ได้
ต้องหาคนกลางมาทำหน้าที่หาข้อสรุปไม่งั้นจบไม่ลง
ก็เป็นอาจารย์วันนอร์จากประชาชาติ
ต่อมามาถึงการโหวตเลือกนายกที่รัฐสภาในครั้งที่หนึ่งจำได้ใช่ไหม

แม้ทุกพักในแปดพักโดยเฉพาะเพื่อไทยจะช่วยก้าวไกลอย่างเต็มที่
แต่สุดท้าย ชื่อของคุณพิธาก็ไม่ผ่านการโหวต ของรัฐสภา
มาถึงครั้งที่สองนัดประชุมกันจะโหวตเลือกนายกกัน
เสนอชื่อไปเสนอชื่อซ้ำไม่ได้ไม่เกิดการโหวตเกิดขึ้นอีก
จนกระทั่งความจริงวันนี้เนี่ยนะคุณรัชพร

เพื่อจะโหวตเลือกนายก ก็ต้องเลื่อนไปอีก ใช่

นี่นะฮะสุดท้ายนะครับณขณะนี้ก้าวไกลบอกจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
ต้องส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยมาเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลเอง
แล้วเพื่อไทยก็ไปเชิญพักการเมืองซีกคั่วรัฐบาลเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง
มาพูดคุยมาหารือ แต่ในทางการเมืองเนี่ย
คุณชูวิทย์บอกแม้เพื่อไทยจะบอกว่าเป็นการมาพูดคุยมาหารือ
แต่นั่นคือการมาแสดงให้เห็นผ่านสื่อมวลชนและประชาชนว่า
มันไปด้วยกันไม่ได้ มันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่การชักชวนกันตามมารยาทเท่านั้น

ทีนี้เรื่องซุปเปอร์ดิวฮ่องกงเนี่ยนะครับ
คุณชูวิทย์บอกว่ามีหลักฐานนะฮะ
โดยหลักฐานที่มีก็คือนี่
วันนี้โอ้โหอุปกรณ์พร้อมพร็อปเต็ม
วันนี้มาเป็นภาพดิจิทัลเลยเหรอคะ
คุณชูวิทย์เอาภาพขึ้นจอใหญ่เลยนะ

บอกยี่สิบห้ากรกฎาคมตอนบ่ายสามโรงแรมแห่งหนึ่งที่เมืองเกาลูน
เขตบริหารพิเศษของฮ่องกง
ในภาพเห็นไหมนี่ฮะ
เอาเฉพาะที่เป็นบุคคลในแวดวงการเมืองที่รู้จักก็แล้วกัน

คุณยิ่งรักน้องสาวคุณทักษิณอดีตนายกเหมือนกัน

คนตรงกลางเนี่ยข้างคุณทักษิณนี่คือคุณพายับชินวัฒน์น้องชายคุณทักษิณ
และ ชูนิ้วโป้งอยู่นี่สองมือเนี่ย

คุณประพัทธ์โพธสุทนเลขาธิการพักชาติไทยพัฒนา
นี่ไปเจอกันที่ฮ่องกง
แล้วคุณชูวิทย์บอกไม่ได้มีแค่นี้นะ
มีแกนนำพักเพื่อไทยมีกลุ่มทหารมีกลุ่มนายทุนต่างด้วย

เขามี ผู้ที่ เป็นคนของพรรคของคณะก้าวหน้า
เป็นจิตวิญญาณของพักเก้าไกลที่เข้าไปด้วย

คุณชูวิทย์บอกว่าการหารือในครั้งนี้เนี่ย
มองว่าเพราะพักเพื่อไทย

เหมือนเป็นพักตรงกลาง
เป็นตัวแปรระหว่างฝั่งจัดตั้งรัฐบาลสามร้อยสิบสองเสียง
กับฝั่งคั่วรัฐบาลเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง

ฝั่งหนึ่งก็บอกถ้ามีก้าวไกลก็ไม่มาอยู่ด้วย
ฝั่งก้าวไกลก็บอกถ้ามีสองลุงคั่วอำนาจเก่าก็ไม่เอาด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อไทยเหมือนตัวแปรเหมือนอยู่ตรงกลาง
การที่คุณทักษิณจะกลับบ้านต้องการกลับประเทศไทย
หลังจากไปอยู่ต่างประเทศมายาวนานสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปี
ก็เลยเป็นเงื่อนไขที่เกิดซุปเปอร์ดิวในครั้งนี้ขึ้นมาที่ฮ่องกง
หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเงื่อนไข
แต่คุณชูวิทย์บอกเงื่อนไขมันก็ใช่แต่ส่วนตัวมองว่า
คุณทักษิณเนี่ยจะเป็นคนคุมเกมเงื่อนไขนี้เองด้วย
คุณอาจจะดูว่าจะเป็นตัวประกัน แต่ผมดูว่าเป็นคนคุมเกม
การกลับมากลับได้เวลาเป็นร้อยเป็นพัน เวลาไหนคุณไม่กลับ
มากับเวลาไคลแม็กซ์ แต่เอาละเราไม่ว่า เพราะว่าผมไม่ได้ตำหนิ
ผมกำลังพูดความเชื่อและความเชื่อของผมนั้น ก็ถูกต้องมาโดยตลอด

ด่า จากใครบางคนแต่ผมบอกว่าสิ่งที่ผมพูด
เพราะผมอยากให้ประชาชนฉลาด สิ่งที่มีมาแต่ต้น
ผมก็เตือนแล้วว่าประธานสภาก็แพ้นายกก็แพ้รัฐบาลก็ไม่ได้เป็น
ผู้นำฝ่ายค้านก็จะไม่ได้เป็นและกระบวนการทั้งหมด
มันจะทิ่มไปสู่ที่การยุบพรรค
เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเพื่อเป็นเงื่อนไขคุณทักษิณได้กลับประเทศไทยด้วยเนี่ย
โดนว่ามาตลอดอยู่แล้วแต่ว่าความเชื่อของเขาเนี่ย
มันก็เป็นจริงอยู่ตลอดอันนี้คุณชูวิทย์เขาบอก
คุณชุวิตบอกว่าเดี๋ยวจะสำเร็จด้วยเนี่ย
แต่มันจะเป็นสูตรที่ปล้นคะแนนเสียงของประชาชน
นี่ฮะตามหน้าจอเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
พรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล คำถามคือว่าเอ้า อะไรยังไง แล้วมันจะ
วิทย์บอกว่าเดี๋ยวพอถึงวันโหวตนายกครั้งต่อไปที่เขาจะนัดกันนะนะ
วันนั้นเนี่ย การโหวตเนี่ยจะไม่ผ่านหรอก
ตอนนี้พักเพื่อไทยเนี่ยที่เป็นพักอันดับสอง
เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหม ใช่ค่ะ
พอโหวตไม่ผ่านปุ๊บ ก็ต้องส่งไม้ต่อให้กับพักอันดับสาม
ในการจัดตั้งรัฐบาล อ่าเพราะว่าก้าวไกลเพื่อไทยมัดกันนั่นเป็นข้าวต้มมัดเนี่ย
ยังไงก็ ติดล็อกใช่ไหมฮะเพื่อไทยก็ต้องบอกว่าก็จัดไม่ได้ติดล็อก
จัดไม่สำเร็จ ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพรรคอันดับ
คือภูมิใจไทยก็แล้วกัน ภูมิใจไทยเนี่ยจะเข้ามาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
โดยภูมิใจไทยก็จะไปชวนพรรคการเมืองต่างนะฮะ ชวนเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง
พลังประชารัฐสี่สิบเสียง ชวนชาติไทยพัฒนาสิบเสียง
ประชาชาติเก้าเสียงชาติพัฒนากล้าแล้วก็พรรคที่มีหนึ่งเสียงอีก
รวมแล้วสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเสียงเป็นรัฐบาลได้แล้วใช่ไหมเพราะเกินสองร้อยห้าสิบ อ่าแล้วถามว่าจะโหวตนายกผ่านไหม ใช่ค่ะ ยังไงก็น่าจะผ่านค่ะ เพราะสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเนี่ยหาไม่ยาก
เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเกิด
ขั้วรัฐบาลใหม่เกิดขึ้น ซึ่งทางเพื่อไทยเองก็จะบอกได้ว่า
อันนี้ไม่ได้ข้ามคั่วนะไม่ได้สลัดก้าวไกลทิ้งอะไรทิ้งเพราะ
ไม่ได้สลัดไปเองคือเขามาชวนไปไปร่วมจัดตั้งรัฐบาล
เราไม่ได้เอาตัวเขาไปหาแต่เขาไปลากเรามาเอง
คุณชูวิทย์บอกว่าอย่างนั้นแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือ
ทางภูมิใจไทยเนี่ยเขาจะยอมให้พักเพื่อไทยเป็นนายกด้วย
อันนี้คุณชูวิทย์เขาบอกนะ ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณชูวิทย์บอกว่า ไม่ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย
จะเป็นใครก็แล้วแต่โดยเฉพาะถ้าจะเป็นบุคคลคนนี้นี่ฮะ
คือคุณชูวิทย์บอกคั่วรัฐบาลที่ที่เขาจะจัดจากซุปเปอร์ดีลฮ่องกงเนี่ย
มีแค่ลุงเดียวนะคือพลังประชารัฐลุงป้อมนะ ไม่มีรวมไทยสร้างชาติ
นี่นายกจะเป็นคนนี้ โทษนะคะ เดาไม่ออกเลยพี่อุ๋ย
สูงใหญ่เหลือเกินคุณชูวิทย์บอกถ้าเป็นคนนี้จริงเนี่ย
นายกคนใหม่ของไทยเนี่ยต้องมีความซื่อสัตว์สุจริต
ถ้าเป็นคนนี้จริงจะขอเปิดอภิปรายนอกสภา
ในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่ต้องเดินหน้าตรวจสอบ
ที่เขาเคยเอาซองสีน้ำตาลมาแง้มให้ผู้สื่อข่าวเราดูใช่ไหม
นั่นแหละนี่นะฮะ แล้วที่สำคัญนายกคนนี้เนี่ย
คุณชูวิทย์บอกจะมีขงเบ้งอยู่เบื้องหลังอ่าขงเบ้งคนนี้เป็นคนที่
เป็นที่รู้จักในวงการสื่ออสังหาริมทรัพย์แล้วก็ที่ดิน
หงเบ้งเป็นคนไร้ร่องรอย แต่เป็นผู้อย่างรู้ในวงการหุ้น นี่เหรอ
วงการที่ดิน ขนาดไร้ร่องรอยคุณชุวิตยังขยายภาพมาได้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
แม่ ถ้าคาดตาเล็กกว่านี้อีกหน่อยนี่เป็นเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
คงรู้เลยมั้งคะว่าเป็นใคร อ่าก็อย่างที่บอกนะฮะการโหวตนายก
ซึ่งรัฐสภานัดหมายกันสี่สิงหาคมใช่ไหมวันศุกร์ ใช่ค่ะ
อาจารย์วันนอบอกวันที่สามสิงหาคมถ้าเกิดสารลำนูนท่านไม่รับ คำร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นไปเนี่ย
วันที่สี่ก็โหวตนายกเลยค่ะนี่นะฮะซึ่งครั้งนั้นเนี่ยจะไม่ได้หรอกนะฮะ
ก็อย่างที่บอกคุณชุวิตบอกเป็นการโหวตหลอก
พรรคเพื่อไทยที่เสนอแคนดิเดตวันนั้น
จะเสนอชื่อของบุคคลที่สูงอายุ
แคนดิเดตเพื่อไทยที่สูงอายุก็คุณชัยเกษมใช่ไหม

จากนั้นพอโหวตไม่ผ่านคุณทักษิณกลับมาวันที่สิบสิงหาคม
แล้วก็จะมีการโหวตนัดโหวตครั้งต่อไปนะฮะ
ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยจะโหวตได้สำเร็จ
ในการประชุมครั้งที่สี่ของรัฐสภานายกจะมาจากเพื่อไทยนะครับ ผมมั่นใจว่าสูตรนี้คือสูตรสำเร็จที่จะทำการสำเร็จแต่จะเป็นสูตรที่ผมเรียกว่า ปล้นคะแนนประชาชน การใช้วิธีนี้
การยืมมือพรรคภูมิใจไทย การยืมปากภูมิใจไทย
มีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ไอ้ตัวนั้นยังไม่ต้องคุย
เพราะมันจะยืดเยื้อแต่ผมวันนี้พูดในสถานะ
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
มันไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของ ประชาชนที่เลือกตั้ง
นี่คุณชูวิทย์เขาวิเคราะห์คาดการณ์ของเขาไว้นะ
แล้วยังบอกอีกบอกตอนนี้มีข้อมูลว่าคุณทักษิณเนี่ย
ไม่ได้อยู่ฮ่องกงแล้วนะคุณรัชพร

คุณชูวิทย์บอกมาอยู่ที่กัมพูชาแล้ว

จะอยู่ทั้งในสถานะตัวประกันและผู้คุมเกม
สิ่งที่คุณทักษิณจะทำเมื่อมาถึงประเทศไทย
คือคุกเข่าพนมมือและก้มกราบ
อาจจะย้อนรอยไปถึงเมื่อครั้งก่อนหน้านี้นะ

วันนี้คุณชูวิทย์นะฮะ

เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางกลับไทยเนี่ย

ก็ไหนได้เจอคุณชูวิทย์ในฐานะสิทธิ์เก่า
คุณชูวิทย์ก็เคยอยู่ด้านในมาก่อน อ่า ใช่ค่ะ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตนักการเมืองนะคะ

คุณทักษิณกลับมาไทยเนี่ยถือเป็นผู้ต้องหามีคดีอาญาใช่ไหม
กลับมาก็ต้องเข้าเรือนจำทันทีแน่นอน

คือสถานะตัวประกัน
และสองคือสถานะบงการ
คือถ้าไม่สามารถบงการทำตามที่ดิวที่พี่อุ๋ยเล่ามาเมื่อกี้นี้ได้เนี่ย

แต่ทั้งหมดเขาดิวจบไปหมดแล้วอันนี้คุณชูวิทย์บอกนะ
เอาอย่างนี้ละกันจากประสบการณ์ที่เคยอยู่ในคุก
คุณชูวิทย์บอกได้เลยว่าไม่มีคำว่าสบาย
ถึงแม้จะมีการแบ่งนักโทษหลากหลายประเภทก็ตาม
ถือว่าจะเป็นอันตราย มาก คืออาจจะมี คนปองร้าย ได้ คุณ ก็ต้องกินอาหารที่มันไม่ใช่ หรือเปล่า
ส่วนตัวคุณชูวิทย์มองว่าคุณทักษิณไม่มีทางถูกนำตัวไปคุมขังรวมกับนักโทษคนอื่นแน่
เพราะไม่ว่าจะในคุกหรือนอกคุกมันมีชนชั้นกันทั้งนั้นแหละ
เพราะว่าดิวใหญ่แบบนี้เนี่ยเขาข้ามการเข้าไปอยู่ในคุกหมดแล้วจ้
เหรอ
คมไทยเนี่ย จะในคุกนอกคุกมันก็เหมือนกันแหละครับมันมีขั้นอยู่ถึงอาหารพิเศษ ติดแอร์นะให้อยู่ห้องพิเศษแต่คุณอยู่ในคุกอะในคุกเนี่ยมีการ แบ่ง นักโทษว่าเป็นนักโทษประเภทไหนอะไรยังไงก็ต้องมีแบ่งแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะถ้าเป็นคน
อย่างท่านนายกทักษิณเข้าคุกแล้วก็ผมว่าจริงๆนะ มันอันตรายมาก อันตรายเพราะอะไรเอาก็มันมีคนที่อยู่ในคุกมันมีไอ้บ้า มันมีคนอยากดัง
มันมีคนอาจจะปลองร้ายไม่รู้ใครเป็นใคร
แต่ถามว่าจะให้ท่านอยู่แบบพิเศษอันนี้ถ้าถามผมผมก็คิดว่ามันไม่มีปัญหาหรอก
การจำกัดอิสระเสรีภาพเนี่ยมันเยอะแล้ว
ถ้าไม่ให้คุณไปไหนแล้วผมให้คุณกินหูฉลามเนี่ย
แต่ไม่ให้คุณไปไหนผมผมเลือกเอาผมไปไหนได้ดีกว่านะ
ทีนี้ก็ถามว่าอ้าวแต่คุณชูวิทย์คุณทักษิณกลับมาเนี่ย
ต้องโทษหลายคดีอยู่นะเป็นสิบปีเลยถูกไหมคะ
แล้วจะทำยังไงมันจะข้ามขั้นตอนการเข้าคุกได้จริงเหรอ
คุณชุวิตบอกว่าคนที่อายุมากกว่าเจ็ดสิบปีเขานับเป็นผู้ต้องขังสูงอายุใช่ไหม
เข้าไปในเรือนจำแค่หนึ่งหรือสองชั่วโมงก็ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษได้แล้ว
เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังอันนี้ก็ตรงกับที่อาจารย์วิศนุบอกเอาไว้

แล้วก็อย่างที่บอกเรื่องของคุณทักษิณมันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงที่ว่าเก้าอี้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยของใคร
การที่เข้าคุกไปจะชั่วโมงหนึ่งหรือวันหนึ่งมันก็มีประวัติมาแล้ว
วันหนึ่งแล้วได้อภัยเนี่ยอภัยจากอภัยโทษปกติ
คุณเป็นคนแก่เขาก็จะให้อยู่ห้องคนแก่
พิการเขาอยู่ให้กับคนพิการเพราะฉะนั้น กฎเกณฑ์ต่างต่างเหล่านี้
กรมราชธรรมมีอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้ว
กฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยผมก็ว่าอยู่ที่กรมราชทัณฑ์

ใครที่จะเป็นกระทรวงยุติธรรม
คุณชูวิทย์ฟันทงไว้แบบนี้เลยนะคะว่า

เพราะฉะนั้นคือไม่มีทางที่คุณทักษิณจะติดคุก

แล้วนึกจะอยากกลับมาติดคุกตอนนี้

ดิวรัฐบาลดิวลับฮ่องกงใช่ไหม ของคุณชูวิทย์นะ ฮ่องกงซุปเปอร์ดีล อ่า